ที่จังหวัดตรังค่ะพี่บุ๊ค โจรคนนี้ โจรสายชิว ครับ อ่าฮะ
ทำไมฮะ ชิลมากเพราะว่าก่อนเกิดเหตุเขามีการเสียบกัน
น้ำร้อน ชงกาแฟดื่มกินแล้วก็เหมือนกับโอ้โหอัดฉีดครับฮะ
คาเฟอินเข้าไปก่อนจะลงมือก่อเหตุขโมยทรัพย์สินในบ้านเสียคนหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดตรังเนี่ยค่ะพี่บุ๊คกำลังชงกาแฟ
ทำยังกับอยู่บ้านตัวเองนะ ใช่ โอ้โหชงกาแฟสุดชิลนะคะ
เสื้อเบอร์สิบสองหมวกกันน็อกเต็มใบแบบปกปิดใบหน้าแบบนี้แหละค่ะ
หรือว่ามันเพลียฮะ เพิ่งมาถึงเดี๋ยวเพลีย นั่นน่ะสิคะ
เพลียเดี๋ยวขอจิบกาแฟก่อนจะได้ขโมยของถูก
เสียบกาน้ำร้อนชงกาแฟดื่มกินเสร็จแล้วค่อยจะลงมือก่อเหตุในการขโมยทรัพย์สิน
ของบ้านเสียคนหนึ่งในพื้นที่จังหวัดตรังขโมยไปหลายรายการเลยนะคะ
คุณผู้ชมนี่ค่ะชงกาแฟกินก่อนที่บ้านผู้เสียหาย
ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่ตำบลนายงใต้
อำเภอเมืองตรังค่ะเป็นภาพคนร้ายผู้ชายคนนี้
ใส่เสื้อบอลเบอร์สิบสองนะคะสวมหมวกกันน็อกเต็มใบค่ะ
สะพายกระเป๋าสีน้ำตาลกินกาแฟเสร็จเดี๋ยวจะมีวงจรปิดอีกหลากหลายมุมในบ้านผู้เสียหายนี่
เดินเข้าไปบนบ้านนะคะเข้าไปขโมยทรัพย์สินค่ะ
ไม่มีท่าทีรีบร้อนแต่อย่างใดเลย พอขโมยทรัพย์สินเสร็จ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะงัดประตูเขาเสร็จก็เดินออกมา
แล้วเดินลงไปด้านล่างใต้ถุนบ้านอีกรอบหนึ่งและกวาดเอาทรัพย์สินไปหลายรายการ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งที่สองเพราะก่อนหน้านี้บ้านของนักธุรกิจท่านเนี้ย
โดนขโมยเหมือนกับบุกเข้าไปขโมยแล้วรอบหนึ่งส่วนนี้คือวงจรปิดที่บริเวณหน้าบ้านนะคะ
เขามีการขโมยถังแก๊สเนี่ยค่ะจังหวะนี้ยกถังแก๊สไป
หวังจะข้ามกำแพงแต่คงหนักยกไม่ข้าม
เขาก็เลยมีการหิ้วถือไอ้ตัวถังแก๊สเดินเข้าไปบริเวณขอบกำแพงแบบสุด
แล้วก็ตั้งเอาไว้นะคะก่อนที่จะมีการขนทรัพย์สินอีกหลายรายการค่ะ
ไปกองเรียงกันกองรวมกันอยู่ตรงนั้น
ก่อนที่จะใช้มอเตอร์ไซค์เป็นยานพาหนะในการขนของแล้วหลบหนีไป

เขาบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเหมือนกับบ้านพักตักอากาศ

เขาสร้างเสร็จเมื่อสามสิบเมษายนที่ผ่านมา
คือสร้างบ้านได้แค่เจ็ดแปดเดือนเองนะคะ

ทีนี้เขาบอกว่าเนี่ยมันเป็นครั้งที่สองแล้ว
ที่โดนก่อเหตุในการลักทรัพย์แบบนี้
ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ยี่สิบตุลาคม
โกดาบอกว่ามันมีคนร้ายบุกเข้ามาขโมยพัดลมที่บ้าน

ก็เห็นว่าโอ้โหคนร้ายเนี่ยยกพัดลมไปตัวหนึ่ง
ก็เลยตัดสินใจแจ้งความไว้นะคะที่สภ.เมืองตรัง
จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา
คือภาพวงจรปิดโจรเบอร์สิบสองเมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
เป็นครั้งที่สองที่เขาบุกเข้ามาขโมยทรัพย์สินไปหลายรายการ
ไหนจะเรื่องของเตาแก๊สหัวคู่
ถังแก๊สปิ๊กนิกถังแก๊สปกติมีดอิโต้

คันเบ็ดก็เอาไปมีวงจรปิดที่เห็นถือคันเบ็ดไปด้วย
แล้วก็ขโมยกาแฟไปอีกหลายซอง
กุญแจบ้านโจรก็เอาไปค่ะ
รวมเบ็ดเสร็จเนี่ยโอ้โหหลายรายการมากนะคะ
เขามาเปิดวงจรปิดดูก็ปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยมีการใช้มอเตอร์ไซค์สีดำ

จอดอยู่หน้าบ้านก่อนจะมีการปีนรั้วเข้ามา
แล้วก่อเหตุแบบที่เห็นค่ะ รู้สึกว่าโจรมันทำง่ายเหลือเกินครับ เข้า
บ้านเราชงกาแฟกินเดินสำรวจห้องนู้นห้องนี้ จะเปิดประตูเหมือนเจ้าของบ้านเลยครับ ฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยติดตาม คนร้ายให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้า จับ
คนร้ายไม่ได้เนี่ยก็จะไปขโมยที่อื่นอีกครับมาอยู่ประมาณไม่ถึงปีครับห้าหกเดือนครับ
ผมไม่เคยเห็นครับแต่ว่ามีคนอื่นเขาบอกว่า
ไปครับรูปเดียวกันไปขโมยนกกรงหัวจุกเขาที่ตำบลนายงเหนือ เป็น
เป็นรูปเดียวกันแต่ว่าเสื้อคนละสี

เคยครับ มีคนส่งมาให้ดูว่าคนเดียวกัน
ฉายชิวใช้เวลาในการก่อเหตุ ยี่สิบ นาทีเลยนะคะ
พี่บุ๊คเมื่อสักครู่นี้คือเสียแป้งมีรางวัลนำจับหนึ่งล้านบาทใช่ไหมคะ

เตาแก๊สหนึ่งชุด ถังแก๊สอีกหนึ่งชุดค่ะ
ใครที่สามารถชี้เป้าในการนำจับได้
เดี๋ยวตัวโกดาเสียนักธุรกิจชาวตรังเนี่ยจะมอบให้ด้วยนะคะครับ
คนร้ายสายคาเฟอีนนะฮะ